ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เด็กชายวัยสิบสี่ปีใช้ปืนไปไล่ยิงคนในห้างสยามพารากรในวันนี้เนี่ย
ค่ะเสียชีวิตไปสองบาดเจ็บอีกห้านะฮะ
ผู้ที่บาดเจ็บสามคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลจุลาลงกร
ล่าสุดคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
ไปเยี่ยมอาการของคนเจ็บทั้งสามคนนะครับ ค่ะ
ซึ่งก็เป็นผู้ชายคนไทยเป็นรอปภเนี่ยหนึ่งคนอาการปลอดภัยแล้ว ใช่ค่ะ
เป็นหญิงชาวจีนอีกหนึ่งคนอาการปลอดภัย แล้วก็หญิงสาวชาวไทยอีกหนึ่งคนอายุสามสิบปี
คนนี้อาการยังสาหัสไม่พ้นขีดอันตรายนะครับ
เพราะถูกยิงกระสุนเข้าศีรษะ หลังเยี่ยมอาการเสร็จ
นายมนตรีบอกว่านักท่องเที่ยวชาวจีนที่บาดเจ็บเดินทางมาเที่ยวพร้อมกับเพื่อนสี่คน
หนึ่งในสี่นั่นคือคนที่เสียชีวิตนะและอีกคนก็คือคนเจ็บที่อยู่ที่นี่
ตอนนี้ยังตามหาเพื่อนของคนเจ็บคนตายอีกสองคน
แล้วก็ประสานเรื่องไปยังสถานทูตจีนแล้ว
ส่วนตัวคนก่อเหตุเนื่องจากเป็นเยาวชนวัยสิบสี่ปี
ต้องใช้สหวิชาชีพเข้ามาร่วมสอบปากคำแล้วก็ทำคดี

ก็มาเยี่ยมอาการคนเจ็บด้วยนะฮะ ค่ะ พร้อมกับท่านนายกนะครับ
ก็ยังมีคนหนึ่งที่อาการยังไม่พ้นขีดอันตรายนะที่นี่นะ
โดนยิงที่ศีรษะค่ะครับเดี๋ยวตามความคืบหน้าให้ต่อนะฮะ